คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ต่อไปนี้ขอแสดงความเสียใจ
กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่อย่าง เต็มกำลัง ค่ะ

เป็นพนักงานเทศกิจที่เกิดเป็นลมช็อกเสียชีวิตค่ะ
ด่านตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ที่ตลาดจันดี
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คือสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
มีคนขับรถกระบะพยายามจะฝ่าด่านคัดกรองเ ข้าไป ค่ะ
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้บอกว่าไปอีกจุดหนึ่งที่เขามีการ
ตั้งด่านที่จะต้องตรวจคัดกรองก่อน

ผู้ตายเองก็เครียดเพราะว่าตั้งใจทำงานมาก
เพื่อนเชื่อว่านี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
ไปดูเหตุการณ์ค่ะ วายวายวายก้อนวายโต๊ะก้อนได้ เป็นภาพที่เจ้า หน้าที่ เนี่ยอืม
น่าสงสารนะคะล้มลงไปอย่างนี้เลย
แล้วเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในด่านนี่แหละ
พยายามไปช่วยชีวิตพยายามไปปั๊มหัวใจ
นายวิทยาชัยธรรมนะคะเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลตำบลจันดี
อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าหวาดนี้
คือเรื่องนี้คุณผู้ชมคะมีคนโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
พร้อมข้อความว่าขอไว้อาลัยให้กับนาวิทย์ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติงาน
มันเป็นเรื่องเศร้าและไม่น่าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเลย
ถ้าเรารู้หน้าที่รู้กติกาและเคารพให้เกียรติคนทำงานกันบ้าง
อย่าเอาแต่ความสะดวกสบายของตัวเองเป็นที่ตั้ง
อะไรไม่ได้ดั่งใจก็ไม่ดีไปหมด
คนทำงานก็ต้องลงพื้นที่ที่ทำงานเขาเหนื่อยเขาเครียด
และเขาก็กลัวจะติดโรคโควิดเหมือนที่เรากลัว
แต่โดยหน้าที่และจิตสำนึกเขาก็มาทำจุดตรงนี้มาทำตรงจุดนี้
แค่นี้เขาก็ลำบากมากพอแล้วโปรดเข้าใจและให้ความร่วมมือกันเถอะครับ
จากการสอบถามเนี่ยนะคะทราบว่าเมื่อวานเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุนายวิทยาประจำจุดคัดกรองที่ตลาดจันดี
เขาก็มีการห้ามรถยนต์เข้าพื้นที่รวมทั้งคัดกรองการสวม หน้ากากเนี่ยนะ
อันนี้ตอนที่เขาปฏิบัติงานอยู่นะนะคะก็จะใครจะเข้าไปในตลาดเนี่ย
จะต้องใส่หน้ากากอนามัยจะต้องมีการตรวจคัดกรองก่อน
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะถูกกำหนดให้เป็นเขตปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยค่ะดูสิกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เลย
ปรากฏว่าระหว่างนั้นก็มีคนขับรถกระบะพยายามจะฝ่าเข้าไป
นายวิทยาก็ไปห้ามแล้วก็เจรจาให้ใช้เส้นทางที่กำหนดเอาไว้นะคะ ค่ะ
จากนั้นนายวิทยาก็ถูกคนขับรถคันนี้ด่ากล่าวว่าแล้วก็ด่าอย่างรุนแรง
ก่อนที่จะกลับแล้วก็ขึ้นรถขับไปเลย
นายวิทยาหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาเสียใจนะ คะ ค่ะ
เพราะว่าเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ออกจากจุดตรวจตรงนี้ค่ะ
ไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งจุดนั้นเป็นหน้าที่ประจำของเขาอยู่แล้วที่จะต้องตระเวน
แล้วก็ร่วมดูแลความปลอดภัยคือไม่ใช่แค่สองจุดนี้
จุดรอบตลาดที่เขาจะต้องดูแลนะคะ
ทีนี้พอไปถึงจุดที่สองเนี่ยจุดนั้นเนี่ยนายวิทยาเกิดช็อก

สอบถามเพื่อนร่วมงานเชื่อว่าผู้ตายน่าจะเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนตั้งใจทำงานประกอบกับมีโรคประจำตัว
คือโรคหัวใจโตอยู่แล้วก็เลยทำให้เสียชีวิตดังกล่าว
ผู้ตายเองเป็นคนขยันทำงานใจกว้างวันหยุดเนี่ยนะคะ
ก็ต้องระดมเจ้าหน้าที่มาประจำจุดให้ทำอะไรก็ไม่เคยบ่ายเบียงเลยค่ะ
มีน้ำใจช่วยเหลือก็เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง
พันตำรวจเอกสุทัศน์สงสยมนะคะผู้กำกับการสภ.ฉวาง
ก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลย
หากพบว่าคนขับรถกระบะคันนี้เข้าข่ายความผิด
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีต่อไปนะคะ